เอามาดูอีกหนึ่งคลิปนี้เขาแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ
คือการขโมยของเขาคือไปขอซื้อก่อน

แต่หลังจากนั้นบอกขอลองด้วยได้ไหม
ในซอยไม่เอาบอกขอไปลองบนถนนใหญ่ได้ไหม

รถยิ่งแรงซิ่งหนีหายไปเลยนะคะ

เพื่อนของเจ้าของรถเขาไปเจอคนร้ายบนท้องถนน

แล้วก็ร้องให้คนตามท้องถนนนี้ช่วยด้วยนะคะ
แล้วกลายเป็นคลิปไล่ล่าคนร้ายนะคะ
แต่บอกก่อนว่าคนร้ายเขาหลบหนีไปได้นะ

ขโมยรถเขาขโมยรถ มาขโมยรถ มันขโมยรถหนูช่วยตามให้หน่อย

มันทำไมรถตามให้หน่อย

นี่ไล่ล่ากันตามท้องถนนจริงที่เกิดขึ้น

แล้วคนที่เขาใช้รถใช้ถนนบริเวณนั้น

แตกตื่นเพราะว่าคนที่ไล่ล่าเขาก็ร้อง

คนร้ายเนี่ยนะคะเขาร้องไปด้วยขี่ไปด้วยเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงปากซอยสุขสวัสดิ์สิบสี่ค่ะ
มีบางช่วงเกือบทันแล้วนะ
แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยรถเขาแรงไง

หลบหนีไปได้ทางถนนเจริญกรุง
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น สิบหก มีนาคมที่ผ่านมา
เจ้าตัวเขาเอาคลิปมาโพสต์ขอความช่วยเหลือให้ช่วยกันตามหาหน่อย
ตั้งค่าหัว หนึ่งหมื่น บาท

ชื่อว่านายอภิษฎพาณิชย์เกเอ่อ

เกษตรนะคะพาณิชย์เกษตรนะคะ
คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ลงพื้นที่ร้านขายรถจักรยานยนต์ที่เกิดเหตุร้านขายอยู่ในซอยตาก

เป็นเจ้าของร้านและเป็นเจ้าของคลิปนี้
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าคนร้ายที่ชื่อว่านาย

สนใจอยากซื้อบิ๊กไบท์คันนี้เขาบอกขายอยู่ในราคา หกหมื่นห้าพัน บาท

นัดมาดูรถช่วงสี่ทุ่ม

ทุ่มของวันที่สิบสี่มีนาคมที่ผ่านมา
คนร้ายขอลองรถด้วยนะคะ
บอกว่าในซอยมันลองไม่ได้พี่รถมันแรงผมขอดูเครื่องยนต์หน่อยว่ามันแน่นแค่ไหน
บอกไปลองที่ถนนใหญ่เขาก็เลยอะก็ได้เพราะคนร้ายเนี่ย
เอาบัตรประชาชนไว้ให้เอาสำเนาทะเบียนบ้านไว้ให้
ไม่คิดว่าจะทำแบบนี้นะคะแต่ต่อมานายอภิษฎบอกว่านี่แหละค่ะ
ขอไปลองเขาก็เลยไว้ใจหลังจากนั้นสบโอกาสคนร้าย
ขี่รถจักรยานยนต์เร่งเครื่องหลบหนีไปเลยนะคะ
ตัวเขาเองก็ตามไม่ทันค่ะฟังเสียงเจ้าของร้านมอไซค์ค่ะ
เหมือนจะตัดสินใจซื้อแต่ขอลองก่อนผมก็เลยได้ขอบัตรประชาชนเขาไว้
แล้วก็ให้ลองให้ลองในซอยนะครับลองในซอยเสร็จ
เหมือนเขาบอกว่าในซอยใช้ความเร็วไม่ได้เขากลัวรถไม่ดี
ก็เลยขอลองออกถนนใหญ่นะครับออกถนนใหญ่ผมก็ขี่ไปกับเขานะฮะ
ขี่ไปกับเขาเขานำผมตามลงอุโมงลงอุโมง
ไปรอผมหน้าบิ๊กซี่ดาวคนองกับจุดกลับรถ
พอกลับรถมาเสร็จปุ๊บเขาใช้ความเร็วหนีหายเลย

นายเสรีไปแจ้งความไว้แล้วค่ะที่สนบุคโลนะคะ
ตำรวจตรวจสอบประวัติพบว่านายอภิษฎเคยมีหมายจับหลายคดี
มีประวัติก่อเหตุลักษัพมาด้วยนะคะ
เล่าว่าหลังจากที่นายอภิษฎขโมยรถไปสองวัน
เย็นวันที่สิบหกมีนาคมที่ผ่านมาวันเสาร์เนี่ย
ขณะที่ขี่รถจักรยานยนต์เหมือนกันไปแถวสาธรณ์
ผ่านซอยสุขสวรรค์สิบสี่เห็นรถบิ๊กไบท์ของเพื่อน
เพื่อนเคยบอกว่ามีคนร้ายมาขี่รถจักรยานยนต์
แล้วก็ขโมยไปเลยต่อหน้าต่อตานี่นะคะ
แล้วเขาก็เห็นนายอภิษฎด้วยเป็นคนขี่
ตัวเองจำได้แม่นเลยนะคะเพราะเคยล้างรถคันนี้อยู่ประจำ
เรียกให้นายอภิษฎหยุดพร้อมกับเอื้อมมือไปบิดกุญแจรถ
เพื่อหยุดแต่มือมันเอื้อมไม่ถึงตัวเองคล่อมรถจักรยานยนต์อยู่ด้วย
จังหวะนั้นนายอภิษฎเร่งเครื่องหลบหนีไป
ตัวเองซ้อนแฟนไปด้วยนะตัดสินใจไล่ล่าตามไปค่ะ
จนสุดท้ายมีรถปาดหน้าเพื่อที่จะช่วยบริเวณถนนเจริญกรุง
แต่ว่าสุดท้ายนายอภิษฎก็หลุดไปได้อีกนะคะ
หลังจากที่นายอภิษฎขี่บิ๊กไบท์คันนี้หลบหนีไป
เติมน้ำมันแห่งหนึ่งอยู่ในซอยเอกชัยหก
ที่รู้มาแบบนี้เพราะมันมีกล้องวงจรปิดค่ะ
จับภาพนี้ไว้ได้เนี่ยนะคะเขาไปแอบแวะเติมน้ำมันเนี่ยนะคะ
พอเติมเสร็จทำทีเป็นหยิบบัตรขึ้นมาเหมือนจะจ่ายเงิน
พอได้จังหวะขี่หนีไปอีกไม่จ่ายเงินอีก

เด็กปั๊มแจ้งความดำเนินคดีแล้วเหมือนกัน

สถานีตำรวจนครบานบุคโลออกหมายจับนายอภิษฎ
พร้อมติดตามจับกลุ่มตัวมาดำเนินคดีกฎหมายตามกฎหมายต่อไปค่ะ
หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะใครที่พบเห็นนะคะ
แล้วก็รถจักรยานยนต์เมื่อสักครู่นี้เป็นรุ่นนินจานะคะ
สีเขียวแบบนั้นแจ้งเข้ามาได้นะคะ
ค่าหัวตั้งหนึ่งหมื่นบาทเนี่ย